คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้มาดูสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าจากวันนี้ไปเนี่ยจนถึงวันที่เก้าพฤษภาคมค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเขาออกมาเตือนเรื่องของฝนตกหนักแล้วนะ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ต้องระวังน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่ม
ล่าสุดที่สุราธานีเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลาก
พัดบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายค่ะ

คลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่สามอำเภอเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอวิภาวดีอำเภอชายาและอำเภอท่าฉางนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แหละเพราะว่าฝนมันตกหนักจริง
น้ำเนี่ยก็ล้นตลิ่งแล้วก็น้ำป่าไหลหลากแบบนี้
มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนถึง เจ็ดสิบแปด ครัวเรือน สองร้อยแปดสิบ รายเลยค่ะ
โอ้โหแล้วก็ที่บ้านเทพนิมิตรที่หมู่สิบเอ็ดตะกุกเหนือของสุราชเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
น้ำมันไหลแรงดูสิคือถนนขาดค่ะ
รถกระบะเนี่ยนะพลัดตกลงไปในคลองนี่โชคดีนะคนขับกระบะไม่ได้เป็นอะไรอะค่ะ
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากแล้วผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เนี่ยก็โพสต์ภาพบ้านเขา
โดนน้ำป่าพัดหายไปทั้งหลังเลย นี่ดูสิเขียนข้อความเอาไว้ยังเหลือความทรงจำโอ้โฮ
คนมาให้กำลังใจนี่เพียบเลยนะ ดูสิ before after เห็นไหม อืม อะ สู้ๆนะคะคุณผู้ ชม อะ
อันนี้เปรียบเทียบเนอะตอนก่อนและหลัง
ทีนี้สถานการณ์ล่าสุดล่ะเป็นยังไงบ้างเราก็ติดตามความคืบหน้าให้
บอกว่าวันนี้เนี่ยน้ำป่าเนี่ยลดลงแล้วนะคะแต่มันก็มีความเสียหายเยอะเลยค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็ไปช่วยกันล้างบ้านที่แบบมันมีโครนทะลักเข้าไปในบ้านนะคะ
สูงกว่าสิบเซนติเมตรเลยหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
มันเป็นน้ำป่าไหลหลากที่หนักที่สุดในรอบห้าสิบปีโอ้โหน่าเห็นใจมาก
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีคุณวิชวุฒิจินโตนะคะ
ก็บอกว่าสั่งการให้นายอำเภอทั้งสามพื้นที่เนี่ย
ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือแล้ว
เบื้องต้นทั้งเตรียมศูนย์อพยพเครื่องมืออุปกรณ์ต่าง
ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้ให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงที
แต่เนื่องจากว่าฝนมีแนวโน้มที่จะตกลงมาอีกนะคะ
ก็อยากจะแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมคลองด้านล่างค่ะ
แล้วก็ยังอยากจะจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยคือเดี๋ยวจะมีการจัดเจ้าหน้าที่
เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ